ที่จังหวัดเชียงรายค่ะเขาก็เตรียมที่จะเปิดแหล่งท่องเที่ยว
ให้ไปชมทะเลหมอกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกันด้วยนะคะ
ส่วนจังหวัดพิศนุโลกค่ะก็กำลังส่งเสริมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะคะ
นักท่องเที่ยวก็กำลังล่องแพรชมความสวยงามของธรรมชาติ
และวิถีชีวิตผู้คนริมสองฝากฝั่งแม่น้ำแควน้อย
ที่ไหลผ่านอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายเลยค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่ชาวบ้านนะคะร่วมกับอำเภอจัดขึ้น
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนแห่งใหม่ในอำเภอวัดโบดนั่นเองค่ะ
ส่วนนักท่องเที่ยวสายบุญสายธรรมะนี่ขอแนะนำสถานที่นี้เลย
วัดเสนาศวัดเก่าแก่ของอำเภอวัดโบสถ์
มีพระมหาเจดีทรงกรมนะคะรูประคัง
ภายในบรรจุพระบรมศาลีลิกธาตุจำนวน สามสิบหก องค์ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นค่ะไปชมชีวิตวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้าน
ในตำบลท่างามที่ปลูกต้นตาลตะโนด
ตลอดจนการผลิตน้ำตาลของดีประจำอำเภอเขาแหละค่ะ
นี่คือต้นตาลตะโนดนะคะเราให้เห็นจากมุมด้านบน

ใช่แล้วเมื่อชมสวนตาลตะโนดเสร็จแล้วก็คลายร้อนกันหน่อย

ด้วยการล่องแพร่ตามแม่น้ำแควน้อยค่ะ

ใช่แล้วเพื่อไปเป็นจุดปล่อยน้ำเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนนะคะ
ระยะทางกว่าสองกิโลเมตรครึ่งเลย
โดยระหว่างที่ล่องแพร่ล่องแพร่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงคุณผู้ชม

นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถนำเครื่องดื่มอาหารขึ้นไปทานระหว่างล่องแพร่กันได้

ใช่คือการล่องแพร่ไปเนี่ยดิฉันเคยล่องแพร่คือ
เวลาร่องแผ่เขาจะถวนน้ำไป

แล้วก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวลงเพื่อที่จะให้ลอยกลับมายังจุด
แต่ว่าก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีการดูแลรักษาอย่างปลอดภัยด้วย
อย่าไปทำแบบตามเกินขอบเขตที่เขาวางไว้
เพราะว่าแม่น้ำแควร์เนี่ยแม่น้ำแควร์น้อยอันนี้มันไหลเชี่ยวพอสมควร

เรื่องของความระมัดระวังกันอันตรายเนี่ยต้องโหดีให้ดีมากอะ

แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของชาวอำเภอวัดโบสถ์คือเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนค่ะ
ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีพระราชดำรัฐให้สร้างขึ้น
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะนักท่องเที่ยวยังสามารถไปเที่ยวชมและศึกษาธรรมชาติ
ที่อุทยานแห่งชาติแก่งเจ็ดแควร์ที่มีธรรมชาติที่สวยงาม
แล้วก็มีปูสองแควร์ซึ่งเป็นปูแป้งพันหายาก
เขาบอกแบบนี้พบได้ในช่วงฤดูฝนค่ะ
เอาล่ะไปกันที่อีกหนึ่งจังหวัดคุณผู้ชมครับไปที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ
ที่นั่นเนี่ยเขาก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับ
ชื่อว่าผารักพ่อ หรือว่าในชื่อภาษามงค์เนี่ยต้องให้น้องตองเป็นคนอ่านเลย อืม
ผาลูจี หรือว่าผารักพ่อแต่ว่าเห็นว่ามีภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมผาลูจี

คืออะไร คะ ทราบไหม คะ?
มันยากไปอันนี้คุณตั้งเองใช่ไหม

มั่วตัวไปเลย ใช่ไหมล่ะ ไม่มีไม่มีคุณผู้ชมอย่าไปจำนะ ชื่อภาษาอังกฤษไม่มีคุณชนะตั้งเอง
จำแค่ว่าชื่อว่าผารักพ่อเท่านั้นแหละ ผารักพ่อนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นจุดชมทะเลหมอกแสนงามในช่วงยามพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง
บอกว่าบรรยากาศนี่โรแมนติกมาก
แล้วก็เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของอำเภอเวียงแก่นที่สวยงามไม่แพ้
ภูชีฟ้าภูชี้ดาวและภูชี้เดือน

โดยการเดินทางไปยังบริเวณผาลู่จี้
ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมเนี่ย รู้จีต้องขออภัยถ้าผมสำเนียงไม่ไม่ไม่มงเท่าไหร่ รู้จี

จะเป็นเส้นทางเดินเท้านะครับผ่านป่าไม้ร่มรื่นสองข้างทาง
ไปจนถึงยอดดอยครับก็ต้องมีไกด์ที่เป็นชาวมงค์เนี่ยนะนำทางขึ้นไป

และจะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ท่องเที่ยวในการเดินเท้าเนี่ย
ก็ทำให้ผู้คนแล้วก็นักท่องเที่ยวสนใจเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะคนชอบเดินป่าก็เยอะ
ฉะนั้นที่นี่ก็จะถือว่าเป็นจุดหมายแห่งใหม่ที่ไม่ควรพลาด